หลายคนก็เข้าใจว่ามันมีการระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนเขาก็ต้องมีมาตรการในการอ่าฮะ
โดยเฉพาะโรงเรียนก็สั่งปิดกันไปเรียบร้อยแล้ว
แต่คุณครูที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งค่ะ

แล้วก็เต้นโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงปะลงปะลงปะลงโป้งชึงโอเคอะตื่นนอนแล้วก็ต้องกางแขน กางแขนแล้วก็ต้องกาง
แล้วก็เต้นโป๊งชึง
ชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปะโลงปะโลงปะโลงป้อง ชึง ชึงปองปองชึงอะชึงชึงปองปองชึงปลองปลองปลองปองชึงอะอะอะ เออ้ เออเออ เออ ฮะ โอ้ โอ ย น้อง ใบตอง

อันนี้เป็นของนักเรียนอนุบาลนะคะ
คือต้องบอกว่าคุณครูเขามีความมุ่งมั่น

ถึงแม้ว่านักเรียนจะต้องหยุดโรงเรียนเพื่อเรียนที่บ้านเนาะ
แต่ว่าการเรียนก็ไม่อยากให้ขาดเลย
คุณครูก็เลยต้องสอนแบบออนไลน์แบบนี้
แต่ดูท่าทางของนักเรียนอาจจะมีง่วงบ้างเป็นบางคน
เพราะว่าเรียนที่บ้านไงก็เป็นธรรมดาเนอะ

แต่บางคนก็ให้ความร่วมมือสนุกสนานลุกขึ้นเต้นตาม
บางคนนี่เข้ากลุ่มเรียนนะแต่ว่าขอนอน
นอนฟังกูแล้วก็เต้นไม่ไหวช่วงนี้เพิ่งกินข้าวอิ่ม
ใช่ไหมแบบนี้น่ารักมากคือต้องเข้าใจเด็กอนุบาลเขานะ

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมในความพยายามในการสอนของคุณครู
ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อการเรียนการสอนสักเท่าไหร่
แต่คุณครูเขาก็มีการหาวิธีเพื่อให้เด็กได้เรียนได้สนุกสนานได้ร่วมกิจกรรมกันแบบเต็มที่
เด็กก็น่ารักมากให้ความร่วมมือตื่นแต่เช้าหาวก็มาเรียน

ซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนอนุบาลที่นี่เขาจะมีมาตรการในการป้องกันให้กับเด็กอยู่แล้ว
แล้วก็สอนให้เด็กรู้จักการดูแลตัวเองผ่านบทเพลงด้วย
อยากรู้ใช่ไหมเด็กเขาเข้าใจง่ายได้มากเลยสำหรับบทเพลงนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อยจ้ะ
นี่สี่ข้อวิธีป้องกันจากโควิดสิบเก้าสอนกันเป็นเพลง
แล้วดูคุณครูคุณครูแต่งตัวมาแบบนี้
นักเรียนบอกว่าจะกลัวครูหรือกลัวโควิดก่อนดี

ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูโรงเรียนที่นี่มากนะคะ
จริงหลายโรงเรียนเขาก็มีแหละการเรียนการสอนแบบนี้
โดยเฉพาะเด็กอนุบาลก็ต้องมีการร้องเพลงนะ
ให้เด็กจำว่าจะต้องมีวิธีการปฏิบัติตัวยังไงบ้าง

ก็ฝากถึงทุกคนน้องหนูที่ดูอยู่บ้านตอนนี้ด้วยนะจ๊ะ